ที่ไม่ถูกรางวัลอย่างเรา

บางคนซื้อทุกงวดทุกงวดทุกงวด
แม่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร มันผิด หวัง พูดถึงใครก็ไม่รู้เนาะ
พูดถึงตัวเอง ซื้อถึงงวดทุกงวดทุกงวด
ผู้ชมก็ถามว่าดิฉันรู้สึกวันนี้ไม่เศร้าถูกเหรอ?
เปล่าเพราะว่าดิฉันมีวิธีแก้ปัญหาแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวิธีแก้ปัญหาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มันไม่ถูกรางวัล
ดิฉันจะเอาไปทำอะไรเพราะว่ามีพี่คนนี้เป็นไอดอลในดวงใจ

เขาเอามาตกแต่งผนังร้าน
นี่เป็นร้านขายของของเขาคือร้านท่าบ่อปลาเผา
ร้านขายอาหารนะคะอยู่ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ร้านนี้เดินเข้าไปไม่ได้ขายลอตเตอรี่นะคะ
แต่ว่านี่ค่ะเป็นร้านที่ประดับประดาตกแต่งวอลเปเปอร์

โอ้โหไม่ได้มีแค่ผนังนะคะคุณ
ตามห้องน้ำตามโต๊ะประตูห้องต่าง
ก็ถูกแปะไปด้วยลอตเตอรี่เต็มไปหมด
รวมแล้วเนี่ยคุณพี่เจ้าของร้านเขาบอกว่า
ประมาณสามหมื่นใบได้

เกลือจะไปแปะปลาเผาจะกินไง
ตเตอรี่ในร้านเนี่ยที่แปะผนังได้นะรวมแล้วกว่าสามหมื่นใบ

เก็บแปะไว้ผนังบ้าน เงินเก็บพี่เขาเยอะมาก

โดยร้านแห่งนี้เป็นร้านของนายจักรินคำชามา
เล่าให้ฟังบอกว่าที่มาที่ไปของการนำลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล
มาแปะผนังร้านแบบนี้เพราะว่าคือพี่เขาเป็นคนชอบเสี่ยงดวงเนาะ

ซื้อมาตั้งแต่ประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะ
ตอนนี้ก็รวมประมาณห้าปีผ่านไป
งวดนึงเนี่ยซื้อไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าพัน นะคะ
บางงวดเหมาหมดแผงก็มี
คือแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาปุ๊บไม่ต้องขายแล้ว
ค่ะให้ พี่เขา คนเดียว เอา มาเลยทั้งแผงเลยก็มีเหมือนกัน
แต่เชื่อไหมคุณซื้อเยอะมากขนาดนี้
ไม่ค่อยจะถูกกับเขาหรอกเอาจริง

เล็กน้อยเป็นรางวัลเล็กน้อยคือถูกบ้าง
แต่น้อยพี่เขาบอกแบบนี้นะคะ
ก็จนตอนนี้สะสมมีลอตเตอรี่เยอะแยะเต็มไปหมด
โอ้โหนี่ค่ะคุณไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนยังไงดี
แปะฝาผนังแล้วกันมาตกแต่งร้านแล้วกัน
เพื่ออะไรรู้ไหมคุณเป็นการเตือนใจเตือนสติตัวเอง
นี่คุณเห็นข้อความไหมเนี่ยเขาโพสต์ไปนะคะ
ข้อความคุณพี่เขาเป็นคนโพสต์เองนะ
ว่าเขาซื้อลอตเตอรี่มายังไงบ้างเท่าไหร่อะไรแบบนี้
คือเตือนสติคนที่ชอบซื้อลอตเตอรี่แบบเยอะซื้อสลากินแบ่ง
เขาบอกว่าบางทีการซื้อไปมันก็ไม่ได้ให้เราโชคดีเสมอไป

ก็จะซื้อต่อไปอะก็จะซื้อแต่ว่าเออก็ซื้อให้น้อยลงแล้วกัน

ข่าวนี้เนี่ยนะพี่เขาเอาลอตเตอรี่มาแปะฝาบ้านเพื่อเตือนใจตัวเอง
ว่าอย่าซื้อเยอะแบบพี่เขา
คือบอกคนอื่นด้วยว่าการเสี่ยงดวงเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ให้เรารวยเสมอไป
แล้วถามพี่เขาว่าพี่เขาจะซื้ออีกไหม

ขยายร้านให้เป็นอีกห้องหนึ่ง

เขากำลังจะหาวอลเปเปอร์เพิ่มเผื่อ ว่าเฮ้ยร้านที่มันติดติดกันแล้วร้านนี้มันสวยอะมีวอลเปเปอร์ เป็นลาย ลอตเตอรี่ ค่ะ ค่ะงั้นผมแนะนำพี่เขานะ ไปซื้อวอลเปเปอร์มามาติดดีๆ ไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่มา ถูกกว่า
จะมาแปะวอลเปเปอร์ มันต้องมีคุณค่าสิคุณ มันต้องผ่านการ แซวเล่นแซวคุณพี่เล่น คือบางทีคุณพี่เขาไม่รู้ว่ามันจะเอาไปทำอะไรมันเยอะมากจริงๆนะคะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรานำเสนอข่าว อะไรนะ
นี่ก็แซวเล่นเท่านั้นเองอยากให้เห็นว่าบางคนเขามีไอเดียว่าลอตเตอรี่ที่